คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะมีเพจดังแชร์เอาไว้นะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นไทยอาสาป้องกันชาติ
เขาใส่ชุดเครื่องแบบเต็มยดเลยแล้วเขาก็โพสต์ระบายความอัดอั้นตันใจ
เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยถูกจับในเรื่องของการมีน้ำกระท่อม
ครับแต่กลายเป็นว่าตำรวจเนี่ยเรียกไปตกลงกันที่โรงพัก
แล้วก็เรียกรับเงินสี่พันบาทเพื่อให้จบเรื่องและไม่ดำเนินคดี
เขาบอกว่ามาเรียกเงินแบบนี้ได้ยังไงถ้าจะดำเนินคดี
ดำเนินคดีไปตามความผิดตามฐานความผิดของข้อกฎหมาย
เรียกเงินแบบนี้มันไม่ได้ไปดูคลิปที่เขาระบายเอาไว้นะคะ
ลูกชายลูกเมียผมผ่านแถวนั้นโดนจับเจ้าหน้าที่ตลอ
จับยาเสพติดประเภทห้า และเขาก็เรียกเงินรู้ไหม
เขาเรียกเงินสี่พันบาท สี่พันบาทมันหนักหนานะ
แต่เขาทำงานแค่แป๊บเดียวเองมาสองคนแป๊บเดียวคนละสองพัน
เขาคิดได้ไงสมองเขาแทนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่
เขาจะได้ช่วยเหลือประชาชนจับไปก็ตามหน้าที่มาเอา
จะมาเรียกเงินอย่างเดียวเรียกเงินอย่างเดียว
แล้วยาเสพติดเมื่อไหร่จะหมดกูถามมึงดิ
แล้วเวลาไปเคลียร์กันไปจ่ายในไปจ่ายในโรงพัก
ลูกชายลูกเมียผมไปจ่ายโรงพักนี่ผมกลับมาเหนื่อย
ได้รับข่าวดีใช่ไหมนี่ข่าวดีไหม ค่าตอบแทนผมเท่าไหร่
ห้าพันดูแลนี่ ดูแลพวกมึงนี่ พวกมึงยังกินเงินขนาดนี้เลย
ดูดิห้าพันบาทแล้วจะไม่ให้กูเดือด
อืมนี่ค่ะคือแต่งตัวเต็มยดแบบนี้เลยนะคะตามคลิปเลยนะคะ
ก็บอกว่าเป็นไทยอาสาป้องกันชาตินะคะครับก็บอกว่าคือมีตำรวจเนี่ย
เรียกเงินสี่พันบาทเพื่อไม่ให้ดำเนินคดีกับลูกชาย
เมื่อสิบเอ็ดกันยายนลูกชายถูกตำรวจที่ยะลาจับข้อหามีน้ำกระท่อม
ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าแต่ตำรวจเนี่ยให้ลูกชายกับภรรยาไปคุยที่โรงพัก
แล้วตำรวจเรียกเงินสี่พันบาทให้จบเรื่องให้ไม่ดำเนินคดี
คนโพสต์คนนี้เขาเลยบอกว่ามันเป็นการขู่กันโชคทรัพย์หรือเปล่า
มันเป็นการหากินอย่างไม่สุจริตหรือเปล่าถ้าหากว่าจะมีการดำเนินคดี
ก็ดำเนินคดีไปสิข้อหาน้ำกระท่อมเนี่ยก็ดำเนินคดีไป
แต่มาเรียกเงินแบบนี้ไม่ได้คนโพสต์เขาทำงานอาสาในจังหวัดชายแดนใต้
เขาบอกว่าเขาต้องเสี่ยงภัยดูแลหลายชีวิตเงินเดือนเขาแค่ห้าพันบาท
แต่กลับมาถูกตำรวจเรียกรับผลประโยชน์ตั้ง สี่พัน บาทเขารู้สึกว่ารับไม่ได้นะคะ
ดังก็แชร์ต่อนะคะก็บอกว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบหน่อย
ว่ามีการเรียกรับเงินจริงหรือเปล่าตรวจสอบตำรวจลักษณะเรียกรับเงินในคดียาเสพติดอะไรลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ ครับ
ก็ต้องรอฟังทางตำรวจชี้แจง นะว่าข้อเท็จจริงแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ ใช่ค่ะ